เรื่องราวมันเกิดขึ้นที่สตูดิโอไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะ

อ่านะคะตีไข่ใส่ข่าวนะคะ

เธอแก้ฉันสิเออนะคะ
แล้วก็ปรากฏว่าน้องมารีน่ารักมาก

แม่ม้าก็ประมาณพูดบอกว่าเออเนี่ยเจออาน้ำอ้อย

พูดเหมือนประมาณว่าเมาส์มอยว่าเออรำคาญเนี่ย

คือจริงพี่ม้าเขาก็พูดไปแบบตาม
ตามจังหวะข่าวนะคะก็เล่าข่าวกันไปนะคะ

คุณโบแล้วก็น้องมะลิออกงานอีเวนต์

มีกระแสตอบรับออกมาว่าอาน้ำอ้อยออกมาพูด

กันไปเหน็บกันมาผ่านสื่อทีผ่านอินสตราแกรมของตัวเองที

Infinity War ไม่จบไม่สิ้นสักที
เป็นว่าเราไปฟังคุณโบกับน้องมะลิดีกว่านะคะ

ไม่ทราบแล้วก็ไม่อยากรับรู้แล้ว
แล้วก็อย่างที่บอกความคิดของคน
หรือคำพูดคนมันเป็นสิทธิ์ของเขา
ที่จะพูดโมนั่งห้ามไม่ได้

มันไม่ชอบหรอกให้ใครมานั่งด่าเรา
คือด่าได้ค่ะแต่อย่าแรงโบก็เจ็บเป็น
ก็อยากจะให้ปัญหานี้มันจบลงอะค่ะ

แต่อยากให้ทุกปัญหามันจบมันจบได้แล้ว
แล้วตัวโบก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มานานมากแล้ว
มันถึงที่สุดเลยต้องทำ
แล้วก็ไม่ได้แค่อารมณ์ชั่ววูบ

พยายามแก้ไขทุกอย่างแล้ว

ก็ต้องตัดสินใจทำอะไรอย่างหนึ่ง
ยังเคารพคุณอาอยู่เสมอ

ก็อยากให้ท่านได้อยู่ตรงที่แบบท่านมีความสุขที่สุด
พี่แจ๊คก็เห็นใจนะคะ โอ้โห น้ำหูน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว
เจอกระแสข่าวแล้วก็ต้องบอกตรงว่า

เกี่ยวกับเรื่องราวข่าวถามว่าเลี่ยงได้ไหม

เห็นไหมคะมันก็จะได้ภาพแบบคนมาเยอะนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เบื้องลึกหนาบางเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง

แต่ว่าเพียงแต่ว่าใครจะแบบพูดอะไรได้มากกว่านั่นเอง

ยสู้นะพี่ขอบคุณมากครับรักอาเสมอนะ
คืออย่างนี้น้ำอ้อยก็คือสอนมนตรา

คุณอาก็บอกว่าทักฉันบ้างสิก็เลยทักไปนิดนึงนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วก็เป็นการทักทาย
คือรู้จักคุณอาน้ำอ้อยมาตั้งแต่สมัยพี่ปอทฤษฎี
จริงคุณอาแอบบ่นอะไรให้ฟังให้อ่านในไลน์ไหม?
ก็ไม่ได้นะคะสิ่งเหล่านี้นะคะ

ใช่ก็ว่าตามข่าวกันไปนะคุณผู้ชม

เราไม่อยากให้เห็นคนมาเกาลงเกาเหลากันนะคะ
เพราะว่ามันก็ยังมีเรื่องราวดี
สมัยที่พี่ปอเสียไปแล้วคุณอาช่วยดูแลหลานเหลินอะไรอย่างนี้นะคะ

คิดว่าเวลาคงจะเยียวยาทุกสิ่งได้นะคะ
ใช่ถ้าเป็นไปได้หวังว่าจะได้เห็นมากัน
เป็นแบบแพ็คแบบรักกันเหมือนเดิมเนาะ
สำหรับอาน้ำอ้อยแล้วก็คุณโบแวนด้านะคะ